มีเหตุการณ์ที่จะมาเตือนกันก็ต้องเตือนทุกฝ่ายนะ
เกี่ยวกับเรื่องของลูกโป่งที่เด็กชอบซื้อแล้วก็มาถือเล่นเนี่ยนะ
คือเตือนเด็กอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าเด็กเนี่ยเขามีสตางค์ซื้อหรอก
จะซื้อก็ต้องบอกพ่อบอกแม่ต้องเตือนพ่อแม่ด้วยเตือนคนขายด้วยเตือนคนผลิตด้วย
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยหกขวบคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่วัดด่านที่ถนนพระรามสาม
เขาจัดงานวันเด็ก ก็จัดทุกปีแบบนี้นะครับ
ปรากฏว่ามีเด็กคนหนึ่งนะครับที่เข้ามากับผู้ปกครองนะครับแล้วก็ซื้อลูกโป่งเอามาถือไว้ในมือ
ลูกโป่งที่มันมีแก๊สอะไรอยู่ข้างใน
ชอบไงลูกโป่งมันลอยได้มันสีสันน่ารักสวยงามนะฮะ
ปรากฏว่าอยู่ดีดีฮะคือจังหวะจุดทูบจุดเทียนไหว้พระด้วยอะค่ะ
ระเบิดตุ้ม นะ ก็โดนตัวเด็กเนี่ยไฟคลอกจนเจ็บไปทั้งตัวนะครับ
โอ้โหคือเห็นแล้วก็น่าตกใจนะครับ

ซึ่งเป็นแก๊สไวไฟ ทีนี้มีคนเอาไปขายในวัด
ก็ธรรมดาฮะในวัดแน่นอนต้องมีจุดทูบจุดเทียนใช่ไหม
มันก็คือประกายไฟทั้งนั้นนะครับคุณพัชรวรินพัชรปภานัน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับทางวัดนะครับ ก็ได้คุยกับท่านเจ้าวาดวัดด่าน พระครูสถิตบุญยวัฒน์
ท่านก็บอกว่าทางวัดเนี่ยจัดงานวันเด็กเมื่อวานนี้
ก็จัดแบบนี้มาทุกปีตั้งแต่ปีสองห้าสี่หกนะครับ
กระทั่งปีนี้ได้จัดตามปกติ ก็วันศุกร์ก็จะได้มีเด็กมาเยอะหน่อย
ใช่ไหมวันเสาร์บางทีไปกิจกรรมที่อื่นกัน
ในชุมชนในระแวกใกล้เคียงก็มาร่วมงานกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เมื่อวานนี้วันเสาร์ขออภัยผมก็จำวันผิด
เมื่อวานวันเด็กก็มาจัดกันทุกปีนะครับทีนี้น้องที่บาดเจ็บเนี่ย
ก็คือซื้อลูกโป่งที่เป็นลูกโป่งรูปการ์ตูนมานะครับเอามาถือเอาไว้
จากพ่อค้าที่เข้ามาขายในงานค่ะอ่าแล้วพอแม่ซื้อให้ลูกถือ
ว่าอย่างที่บอกไปว่าวัดจัดงานวันเด็ก
ว่าพ่อแม่เขาก็ซื้อลูกโป่งมาให้เด็กเนี่ยค่ะ
มันมีลูกโป่งมาขายเต็มเลยเด็กก็อยากได้
เราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้ท่านเห็นแบบนี้นะครับ
อย่างที่บอกว่าเนี่ยพอซื้อลูกโป่งให้ลูกเสร็จปุ๊บ
คุณแม่ก็พาเข้าไปในวิหารใช่ไหมคะ
พาเข้าไปในโบสถ์เพื่อที่จะไปไหว้พระวิหารหลวงพ่อโต
ทีนี้จังหวะที่กำลังไหว้พระค่ะ
แม่ก็จุดทูบส่งให้ลูกสาวเนี่ยลูกสาวนั่งอยู่แบบนี้
ยังถือลูกโป่งอยู่ ยังถืออยู่ในมือไม่ปล่อยเลย
ก็จุดทูบแล้วก็ส่งให้ลูกสาวไหว้พระ
ระหว่างนั้นน้องก็เอาลูกโป่งหนีบไว้ที่รักแร้ค่ะ
แล้วก็เอาอีกมือหนึ่งจับทูบมาจากแม่
จังหวะถือพอดีมันเป็นจังหวะที่ทูบจิ้มไปโดนลูกโป่ง
ไฟคือทูบเนี่ยถึงแม้ไฟมันจะดับแล้ว
แต่ความร้อนมันยังระอุอยู่แล้วที่ที่มันยังติดอยู่ตรงปลายทูบนะคะ
มันก็โดนลูกโป่งเข้าไปไฟก็ลุกไหม้เลยค่ะ
ติดเสื้อผ้าของเด็กคนนี้
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นนะคะก็รีบวิ่งเอาน้ำมาช่วยกันดับไฟ
ช่วยกันปฐมพยาบาลก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยจะเร่งพาตัวน้องส่งโรงพยาบาลในทันทีค่ะ
หลังจากเลี้ยงอาหารเสร็จเรียบร้อยก็จะไปจับของขวัญ
ระหว่างตรงนี้แม่เขาก็พาเข้าไปไหว้พระ
โดยการไหว้พระเนี่ยเขาไม่ได้ถือชูขึ้น
เพราะว่าอะไรหลายลูกเนี่ยมันหลุดขึ้นไปหลุดมือขึ้นไปตรงนั้นยังอยู่อีกหลายลูก

ไปไหว้พระกับแม่เขาทูบเนี่ย ทูบเข้าไปจี้พอดี

ไฟพวกนี้จะลุกวูบเสร็จแล้วก็ดับกันช่วยกันดับ
ช่วยกันดับก็มีน้ำมีอะไรต่างนี่ก็ลาดกัน
แล้วก็เสื้อผ้าตอนที่พระเนี่ยเขาไปรายงานปุ๊บ
เหลือแต่ชั้นในแล้ว ตัวขาวด้านบน

แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เอาเปรย์ออกมาจะพาน้องส่งโรงพยาบาล
โอ้โห น่ากลัวนะ
เจอกันได้ง่ายซื้อได้ง่ายด้วยลูกโป่งใครก็อยากเล่น

ถึงลอยเด้งดึงเด้งดึงดูสวยงามอะ
ใช่ค่ะแล้วก็มันเป็นจังหวะประจวบเหมาะพอดีกับที่ทูบอะค่ะ

ไฟกับแก๊สติดกันก็ลุกพลึบเลยนะคะ
เจ้าอาวาสวัดด่านบอกนะว่า พูดไม่รู้กี่ครั้งละ
เคยห้ามไปแล้วแต่ว่าก็ไม่รู้จะห้ามยังไง
เพราะว่าพ่อค้าที่เอามาขายเนี่ยก็เป็นคนรับจ้างขายอีกทีนึง
ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ผู้ผลิตก็ไม่รู้จะบอกยังไง

ที่เอาเข้ามาเนี่ยถูกไหมได้ไหมใช้ได้หรือเปล่า
ซึ่งหลังเกิดเหตุพ่อค้าหนีไปเลยค่ะ

ซึ่งหลังจากนี้วัดเลยบอกว่าจะมีมาตรการแล้วนะ
ห้ามขายลูกโป่งอัดแก๊สในบริเวณวัดเด็ดขาด
ก็จะเอาป้ายมาประกาศติดไว้
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ซ้ำขึ้นอีก
เราเราอยากจะให้ให้เป็นกฎหมายของกทมซะ
จะจบเรื่องนี้ต้องเป็นกฎหมายของกรทม.
เหมือนกับห้ามพูดห้ามต่ออะไรไง

แล้วก็เราไม่รู้ถึงอันตราย
นี่นี่เก็บเก็บข้อมูลไว้หมดแล้วเดี๋ยวจะทำป้าย
จะต้องทำป้ายประชาสัมพันธ์เก็บข้อมูลไว้

จากอะไรต่างรูปภาพรูปอะไรเตรียมไปแล้ว
เราต้องทำประชาสัมพันธ์หมายถึงว่าจะปิดให้เขารู้
ก็เราก็จะเรียกว่าลูกโป่งสวรรค์ใช่ไหม

ลูกโป่งที่มันลอยได้เอามาถือแบบนี้ก็ต้อง
เอาไม้ผูกติดเอาไว้ไม่งั้นมันลอยไปหรือว่าเอาเชือก

หรือบางทีมันก็ไม่ถึงไม่ถึงขั้นลอยหรอกแต่มันก็จะแบบ
เด้งเต่งตึงใช่ไหม
ซึ่งทางเว็บไซต์ของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์
และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ให้ข้อมูลเอาไว้บอกว่าแก๊สที่บรรจุเข้าไปในลูกโป่งของไทยนั้น
คือแก๊สไฮโดรเจนซึ่งมีความไวไฟสูง
ติดไฟง่ายไปเจอความร้อนเจอประกายไฟเนี่ย
มันพร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลาแล้วก็ลุกติดไฟเลยนะครับ
ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยพวกลูกโป่งแบบนี้เนี่ยนะฮะ
เขาจะใช้แก๊สฮีเลียม ใช่เขาจะอัดแก๊สฮีเลียม
มันจะแพงแต่ปลอดภัยเพราะว่ามันไม่อันตรายเวลาเจอประกายไฟ
แต่บ้านเราเนี่ยเราจะแล้วเราจะไปดูยังไงเราจะรู้ได้ยังไง
จริงจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ร้านทำลูกโป่งหลายร้านเนี่ย
เขาก็หันมาใช้ฮีเลียมกันแล้วเหมือนกัน
เพียงแต่ว่าเขาก็จะให้เราในฐานะผู้บริโภคเป็นคนเลือกค่ะ

อย่างพวกลูกโป่งที่เห็นงานรับปริญญาหรือว่าเอาไปจัดตามงานวันเกิดปาร์ตี้ต่างแบบนี้

ซึ่งฮีเลียมมันจะมีระยะเวลาของมันในการลอย
อาจจะอยู่ได้ประมาณสักห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอะไรแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วก็ราคาเนี่ยก็เป็นพันนะคะ
แต่ถ้าเป็นลูกโป่งแบบง่ายแบบอัดแก๊สเป่าลมแบบนี้
เขาก็เน้นเอาแบบแก๊สไฮโดรเจนแบบนี้ค่ะ
มันก็จะราคาถูกกว่าคือก็เอาเอาสบายเนอะ

แล้วจะทำยังไงทีนี้เวลาไปแล้ว
พ่อแม่หนูจะเอาสไปเดอร์แมน

ก็ตรวจสอบให้ดีเวลาจะซื้ออะไรมาเล่น
หรือถ้าจะซื้อมาจริงก็อย่าเอาเข้าใกล้ประกายไฟ

อย่าเล่นเลย เล่นก็ตีให้มือหักเลย

ก็เป่าแบบเอาลมหายใจเรา
เป่าเอาละกันหรือไม่ก็ที่สูบลมจักรยาน